เห็นจากที่ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีได้รายงานไปแล้ว
แล้วก็ก้มดูข่าวที่เราให้ข้อมูลของคุณผู้ชมไปทุกวัน

มันมีปัจจัยหลายอย่างที่ไปคล้ายคลึง
กับคดีการหายตัวไปของน้องชมพู่
เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปรียบเทียบไล่เรียงให้คุณผู้ชมได้เห็นนะฮะ
เป็นคดีที่เด็กหญิงเล็กมากจีน่าในขวบสิบเอ็ดเดือนครับคุณผู้ชมครับ
ขณะที่น้องชมพู่สามขวบ
พื้นที่ลักษณะของพื้นที่ที่ทั้งสองคนหายไปนะฮะ
คือเกิดขึ้นในหมู่บ้านเล็กมีประชากรประมาณร้อยกว่าหลังคาเรือน
เป็นหมู่บ้านเงียบสงบรายล้อมด้วยหุบเขานะฮะ
น้องจีน่าเนี่ยบ้านอยู่บ้านห้วยฝักดาบตะบนอินทะขินอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่
ส่วนน้องชมพู่อยู่บ้านกกอกตะบนกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้ครอบครัวสันนิษฐาน ว่านะฮะ
เป็นไปได้ที่น้องจะถูกอุ้มถูกลักพาตัวไปหรือมีคนพาไป
เพราะว่าอุปนิสัยของเด็กทั้งสองคนนี้ไม่สนิทกับใครนะครับ
ถ้าไม่ใช่แม่เนี่ยนะฮะก็ไม่อยากให้อุ้มนะฮะ
และอีกอย่างเล็กขนาดนี้มันจะเดินไปไหนได้ไกลอย่างลำพัง
แล้วตอนที่จะหายไปเนี่ยก็จีน่าเล่นกับแมวชมพู่ก็เล่นกับหมา
จำได้ไหมปลาส้มนะทั้งคนและสัตว์เนี่ยนะฮะ
ก็จะเล่นด้วยกันอยู่เสมอนะครับฮะขณะเดียวกันนะครับ
ก็ยังมีรถต้องสงสัยที่เขามาให้เห็นโดยจีน่าเนี่ย
พ่อบอกว่ามีรถกระบะขาวมีรถกระบะส้มซึ่งไม่เคยเห็นมาก่อนเข้ามาในหมู่บ้าน
ส่วนคดีน้องชมพู่มีข้อมูลว่ามันก็มีรถต้องสงสัยเหมือนกัน
ตอนนั้นมีทั้งมอเตอร์ไซค์มีทั้งรถกระบะเข้ามาในพื้นที่
แล้วอีกอย่างอันนี้เป็นความเชื่อ คือนะคนในพื้นที่เขาอะ หาไม่เจอ ค่ะ
หายังไงก็หาไม่เจอจะพึ่งใครก็พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์
นี่ชาวบ้านเขาเชื่อเขาก็ทำกันอันนี้ยิ่งเหมือนกันอีก
ขณะที่จังหวัดมุกดาหารครับคุณผู้ชมครับ
วันนี้แม่ของน้องชมพู่นางสาวสาวิตรีวงศรีชา
มาอัดคลิปนี่ฮะนี่คลิปนี้ครับ
ส่งกำลังใจให้ครอบครัวน้องจีน่า
บอกหลังจากลูกหายไปตั้งแต่เย็นวันที่ห้ากันยายนเนี่ยนะ
บอกว่าแม่เข้าใจดีนะแม่ของน้องชมพู่เข้าใจดี
แล้วขออวยพรให้น้องจีน่ากลับบ้านอย่างปลอดภัย
อยากจะให้พ่อแม่ของน้องจีน่ามีกำลังใจที่ดี
มีความหวังว่าจะยังได้เจอน้องแน่

แล้วก็ยังให้คำแนะนำบอกว่า
นะฮะ คืออยากให้หยุดร้องไห้แล้วมาตั้งสติ
คือแม่บอกยากแหละรู้แต่การตั้งสติ
มันจะทำให้คิดหาทางออกได้นะครับ
ฟังแม่น้องชมพู่ดีกว่าฮะ
สื่อถึงครอบครัวน้องจีน่าอยากให้กำลังใจนะคะ
พ่อแม่ของน้องนะคะแล้วก็ขอให้น้องปลอดภัย
ขอให้น้องกลับบ้านโดยปลอดภัยนะคะ
ว่าน้องจะอยู่ตรงไหนนะคะขอให้น้องปลอดภัย
แล้วก็อยากให้พ่อแม่ของน้องจีน่านะคะ
ตอนนี้ยังหาน้องไม่เจอก็จริงค่ะ
แต่ว่าจากที่พวกเราเคยเจอเหตุการณ์นี้มานะคะ
ตราบใดที่ยังไม่เจอน้องขอให้พ่อแม่น้องมีกำลังใจ
แล้วก็ให้นึกเสมอว่าตามใดที่ยังไม่เจอตัวน้องในสภาพไหน
แม่เชื่อว่าน้องยังมีชีวิตอยู่ถ้าน้องมีคนเอาไปนะคะ
อ้าวแล้วแม่แม่ของน้องชมพู่นะถามนิดนึงสิ
แล้ววันนี้ที่ป้าแตนเข้าไปพบอายการจังหวัดน่ะนะฮะ
แม่ว่ายังไงแม่ยังไม่ได้พูดถึงประเด็นนี้นะครับ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวยังไงเราจะตามประเด็นนี้มาให้ด้วยนะครับ
ใจนะคะพ่อแม่ของน้องนะคะแล้วก็